สามีภรรยาเนี่ยเขาขับรถมาอยู่ดีใช่ไหม
แต่ว่ารถเก๋งเนี่ยคือปาดจากซ้ายมาเข้ามาฝั่งนี้
ตอนแรกที่เคลียร์กันแล้วเคลียร์กันเหมือนจะจบนะ
แต่ท้ายที่สุดไม่จบเพราะว่าเรื่องนี้มีปืนด้วยค่ะ

ที่เราวงแดงไว้ว่าปืนพี่เสื้อน้ำเงินถือเนี่ย
จริงแล้วไม่ใช่ปืนของพี่เสื้อน้ำเงินนะ
แต่เป็นปืนของฝั่งคุณตา
แล้วนี่คือจังหวะแย่งปืนมาไว้

เหตุรุนแรงอะไรไหมถ้าเกิดปืนยังอยู่ในมือของคุณตาอยู่อะ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนคนที่เจอเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ตอนเย็นนะ
ตอนนั้นจะขับรถกลับจากทำธุระในกรุงเทพแล้วก็ขับมาเรื่อย
มาถึงตรงนครสวรรค์ค่ะปรากฏว่ารถเก๋งของฝั่งคู่กรณีเนี่ย
เลนซ้ายปาดเข้ามาเลนขวาแล้วก็เบียดกระบะของคุณเกมกับคุณยุ้ย
ทีนี้รถก็เลยเสียหายไง
พอแบบปาดมาเบียดเข้ามาแล้วจอดรถไปคุยไปเคลียร์กัน
ทีนี้ฝั่งคุณเกมลงไปคุยฝั่งคุณยุ้ยนั่งอยู่ในรถ
แล้วจังหวะนั้นคุณเกมไปถามคุณตานี่ไง

ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับประกันไงว่าตาตามีประกันรถหรือเปล่า
ฝั่งตาก็บอกมีแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรเรื่องนี้คุยกันได้
ถ้ามีอย่างนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เอางี้เอางี้ตาเรียกประกันมาได้เลย
ทีนี้ก็เลยถามกลับมาเหมือนกับจะหาเบอร์โทรเรียกประกัน
แล้วระหว่างนั้นน่ะนะคะคุณผู้ชมฝนตกด้วย

แต่จู่ตาหยิบปืนมาขู่เลย

ต้องเจอปืนแบบนี้ใช่ไหมถึงจะรู้เรื่อง

ทำไมอยู่ดีก็เดือดขึ้นมาจากตอนแรก
เหมือนจะคุยกันดีถ้าเกิดให้เคลียร์ประกัน

แล้วทีนี้พอทางฝั่งคุณเกมไปแย่งปืนมานะนะ
ฝั่งคุณตาก็ตะโกนบอกปืนไม่มีลูก
แล้วก็เลยกลายเป็นสิ่งที่คุยกันอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ

ทีนี้คุณเกมก็บอกให้คุณยุ้ยที่นั่งอยู่ในรถเนี่ย

ให้ตำรวจมาระงับเหตุแล้วมุมที่ถ่ายเนี่ยเห็นไหม

ก็เลยเอามือถือถ่ายคลิปมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ตำรวจ เชิญทางฝั่งคุณเกมคุณยุ้ย Mom.
แล้วก็ฝั่งคุณตาเนี่ยไปโรงพักไปคุยกันหน่อย
แล้วฝั่งคุณตาก็เล่านะว่า
คุณยายเมียคุณตาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีลูกด้วยญาติพี่น้องก็ ติดต่อไม่ได้หมอ

แล้วก็ดื่มก่อนมาขับรถยังไง

เมื่อกี้เห็นอาการเนี่ยก็ดูแบบดูอ้อแออ้อแอหน่อยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฝั่งคุณตาเมาแล้วขับ
และเรื่องของการพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

มีทะเบียนถูกต้องอะนะคะ ครับ อืม